มีความวุ่นวายเกิดขึ้นบริเวณตรงจุดนี้นะครับ
รถน้ำที่คุณผู้ชมฉีดน้ำแล้วมีการยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่กลุ่มผู้ชุมนุม
ที่ตั้งแถวอยู่บริเวณถนนพระรามที่หนึ่งด้านหน้าห้าง
สยามเซ็นเตอร์แล้วก็เยื้องสยามภารกอนนะครับ
ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นต้องพากันล่าถอยออกมา
เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บจากแก๊สน้ำตาที่เกิดขึ้น
ทำให้มีการแสบหน้าแสบตากัน
โดยต้องรีบหาน้ำป่ามาล้างหน้า
ทำให้ทั้งหมดนั้นต้องล่าถอยออกมา
ตั้งแถวบริเวณจุดนี้คุณผู้ชมครับ
บริเวณจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่กลุ่มมวลชนมาตั้งแถวอยู่บริเวณจุดนี้แล้ว
โดยกลุ่มของมวลชนนั้นมีการนำเอารั้วเหล็กของที่ต่าง
กั้นถนนไว้ไม่ให้ตำรวจนั้นสามารถเข้าไปได้
บริเวณตรงจุดนี้คือบริเวณด้านหน้าห้างโรงภาพยนตร์ลีโดนะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมที่กระจายออกมาจากบริเวณสี่แยกประทุมวัน
เริ่มที่จะมาสู้ขออภัยครับ
เริ่มที่จะมาประชิดตรงแนวนี้ไว้เพื่อที่จะมีการเผชิญหน้ากันกับตำรวจ
ที่อยู่บริเวณด้านใต้ของห้างสยามภารกอน
คุณผู้ชมครับเมื่อไม่กี่ประมาณห้านาทีที่ผ่านมาเนี่ย
ทางตำรวจนั้นมีการเชิญให้ทุกคนเนี่ยออกไปจากพื้นที่
ก่อนที่จะมีการยิงแก๊สน้ำตากันเกิดขึ้น
เราไม่ทราบนะคะว่าปริมาณที่ยิงเนี่ยมีกี่ลูก
แต่ทำให้กลุ่มมวลชนที่ปะทะกันกับตำรวจที่อยู่บริเวณด้านหน้านั้น
ทำให้ต้องร่นถอยออกมาเนื่องจากบาดเจ็บจากอาการแก๊สน้ำตาที่เกิดขึ้น
ตอนนี้อารมณ์ของมวลชนที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้คุณผู้ชมครับจะเห็นนะครับว่า
มวลชนนั้นค่อนข้างที่จะเกิดความโกรธแค้นที่ตำรวจนั้น
ต้องบอกว่ากลุ่มมวลชนจะคิดว่าตำรวจนั้นอาจจะใช้ความรุนแรงกับกลุ่มมวลชนที่มาชุมนุมบริเวณตรงจุดนี้
คุณผู้ชมครับณตอนนี้บริเวณที่ใต้ใต้แยกประทุมวันนั้นมีการยุติการชุมนุมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ทำให้กลุ่มมวลชนต้องพากันรีบถอยออกมาอยู่บริเวณด้านหน้าห้างภาพยนตร์ลิโดนะตรงนี้
แต่กลุ่มมวลชนบางส่วนคุณผู้ชมครับก็ มีการกลับบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วบางส่วนนะครับ
ทำให้บางส่วนนั้นต้องมาอยู่บริเวณจุดนี้
ตอนนี้ทางกลุ่มมวลชนเนี่ยไม่ต้องการให้เด็กแล้วก็ผู้หญิงมาอยู่บริเวณแนวนี้นะครับ